ต้องเตือนภัยผู้หญิงคนหนึ่งอยู่พัทยาอายุสามสิบสี่ปี
ทำงานเป็นผู้จัดการขายเครื่องสำอาง
ถูกผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องแล้วไปขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
พอไม่ให้ไปบอกเจ้าของหอว่าถ้าผู้หญิงคนนี้กลับมาเมื่อไหร่ให้แจ้งด้วยนะ
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบในห้องเธอมีของผิดกฎหมายอยู่
พอไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งบอกว่าก็เป็นเรื่องชู้สาวก็ไปเคลียร์กันเอาสิ
เตือนภัยแบบนี้เตือนภัยค่ะในพัทยาผู้ชายคนนี้แอบอ้างเป็นตำรวจ
ส่งข้อความมาที่เจ้าของหอเรา
ว่าเราเนี่ยค้าของผิดกฎหมายมียาเสพติดในครอบครองเพื่อต้องการจะสืบว่าเราอยู่ห้องหรือเปล่า
บอกว่าก่อนหน้านี้นะฮะสองเดือนก่อนผู้ชายคนนี้มาเคาะประตูห้องเข้ามาในห้องขอมีอะไรด้วย
พอไปแจ้งความที่โรงพักนาจอมเทียนตำรวจไม่รับแจ้งเพราะเขาคิดว่าเป็นเรื่องของชู้สาว
ซึ่งเราไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อนใครพบเห็นผู้ชายคนนี้แจ้งบ่อแสให้หน่อยอันตรายค่ะ
เขาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วส่งรูปตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาข่มขู่จะเอาเรื่องกับเธอด้วย
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาววรารัฐอายุสามสิบสี่ปีครับเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
เธอเนี่ยเป็นผู้จัดการเขตผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เธอขายในพื้นที่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สี่สิงหาคมผู้ชายคนนี้ไปเคาะประตูดันเข้าไปปุ๊บขอ
นี้นะฮะทีนี้เธอก็เลยต้องไปแจ้งความ
ส่งเบอร์ส่งข้อความไปหาเจ้าของหอนี่บอกว่า
เป็นตำรวจต้องการเข้าไปตรวจสอบที่ห้องเธอ
เพราะในห้องเธอมีของผิดกฎหมาย
ถ้ากลับมาเมื่อไหร่ให้รีบแจ้งทันทีนะ

เดี๋ยวจะมาหาว่าเข้าไปโดยที่ไม่ได้แจ้งอีกอะไรแบบนี้
แล้วก็มีการส่งข้อความส่งรูปว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ตอนนี้เธอเนี่ยหวาดกลัวมากเลยเพราะว่ามาทำงานและอยู่ที่นี่คนเดียว

คือเวลาเขาขายของจะมีการแจกแคตตาล็อกไง อ่ามี ใช่

แล้วก็อาจจะแอบเข้ามาแอดแล้วก็
อาจจะมีความชอบเป็นงานส่วนตัวแล้วก็

ว่าไม่รู้จักกันมาก่อนนะฮะก่อนหน้านี้ประมาณสองวัน
ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปเนี่ยนะฮะไปป่วนที่สพเมืองพัทยาด้วย
แล้วก็มีการไปโชว์บัตรวิทยุสื่อสารเบื้องต้นทราบว่าผู้ชายคนนี้
ชื่อจริงคือนายพลพักจิตบรรจงเป็นอาสาตำรวจงานป้องกัน
และปราบรามสพนาจอมเทียมรหัสเจ็ดสองหนึ่งสี่แต่
มีหนังสือคำเตือนมีคำสั่งให้ปลดออกจากการเป็นอาสาตำรวจ
ป้องกันและปราบปรามไปแล้วตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายน นะฮะ
เขาถูกให้ออกไปแล้วนะฮะตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายนรหัสเขาคือ
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดนะฮะนี่เป็นรหัสประจำตัวเขานะฮะ
เป็นอาสาตำรวจงานป้องกันและปราบปรามของสพนาจอมเทียน
ซึ่งเป็นสถานีตำรวจเดียวกันกับที่ไม่รับแจ้งความกับผู้หญิงคนนี้
เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของชู้สาวนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าว่าจะตามตัวผู้ชายคนนี้มาสอบสวนอย่างไร
เราจะรายงานให้ทราบกันต่อไปเบื้องต้นผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักกับผู้ชายคนนั้น
แค่อาจจะมีการแอบชอบกันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะ
เป็นภัยสังคมนะคะถ้าเกิดว่าตามที่คุณผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อให้ข่าวจริงนะคะ
ฝากตำรวจโรงพักนาจอมเทียมด้วยค่ะ